มันมีอะไรเรื่อย

ตอนนี้ผมดูเรื่องบทเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยว่า ว่าทาง คือเรามีคนอยู่
หนังเรื่องนี้ มันตรงกับ character เราไหมเราชอบไหมในส่วนนี้เขาจะดูดูแลดูแลให้ในส่วนเพราะที่บอกว่ามัน
เป็นระบบเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า อย่างเช่นหนัง
ทำยังไงมาวางให้ว่า character นี้คุณสนใจ
ก็คือผู้จัดการ ตอนนี้ ปัจจุบันผู้จัดการชื่อที่ดูแลรู้จัก ผู้จัดการครับ ผู้จัดการอ่าตอนนี้ก็
มาช่วยดูทางบริษัท

มันไม่ได้เหมือนภาษาบ้านเฮา

ภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษ ใช่ เหมือนตอน teaser บางฉากเขาพูดถึงประเทศไทยด้วยได้มาถ่ายที่ไทยไหมคะ ความลับอยู่ อ่า เป็นความลับที่อยู่นั่นนะ
หนังเรื่องนี้ได้ค่าตัวเกิน สิบ ล้านบาท
ตอนตาดูบทเนี่ย
บทมากน้อย ที่จะรักเนี่ย

จะเข้าไปมีส่วนร่วมยังไง เอ่อ